ได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับกรณีที่กติกเนี่ยได้สารภาพเรื่องให้การเท็จ

ทนายรณรงค์บอกว่าโทษในคดีให้การเท็จเนี่ย
โทษคือจำคุกสองปีปรับสี่หมื่นบาท
แต่ถ้ายอมรับสารภาพมีโอกาสถึง
ที่สารจะลงโทษให้รอลงอาญา
ส่วนวันนี้ที่อายการเนี่ยขอให้ตำรวจ
ไปสอบสวนใหม่เนื่องจากสำนวนคดียังไม่สมบูรณ์
แล้วก็มีแหล่งข่าวบอกว่าหากวันนี้

คนที่เป็นกุญสือไม่เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนเนี่ย

ได้ครับ แล้วเห็นบอกว่า
เผื่อจะมีข้อหาของกติกที่เป็นข้อหาใหญ่กว่านี้เพิ่มขึ้นมาภายหลัง
จะได้ไม่เป็นการไปก้าวล่วงหรือว่าไปบังคับอัยการที่จะต้องมาฟ้องเพิ่มอีกสี่คนในภายหลัง

มันบอกไม่ได้ว่าแตงโมตายเพราะอะไร

กติกเนี่ยเป็นคนที่ข้อหาเบาสุด

เมื่อส่งตัวไปฟ้องเนี่ยหลักฐานมันยังไม่แน่นพอ
แต่ข้อหากระติกเนี่ยมันเบาเบาหวองเลย

ถ้าสมมุติว่าสารตัดสินคดีกระติกแล้ว

ตามขั้นตอนเรียกสองครั้งแล้วไม่มา
แต่ผมไม่รู้จักเขาว่าเขาเป็นใคร
ส่วนทนายเดชากิติวิทยานันท์นะฮะ ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ทนายของคุณแม่พนิดาที่ทำคดีคุณแตงโม อ่า
บางคนบอกตอนนี้คือทนายจุ๊กกรูนะ เมื่อคืนไลฟ์แล้วมีจุ๊ก กรูกับ แฟนเพจ อืม ใช่ใช่ใช่ใช่
ทนายเดชาบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับกรณีอัยการยังไม่รับฟ้องในสำนวนคดีให้การเท็จของกติกเนี่ย
ก็เนื่องจากสำนวนคดีหลักยังดำเนินการสอบสวนไม่ครบถ้วน ก็เลยเห็นควรให้ไปสอบสวนเพิ่มเติม
สมมุติหากวันนี้อายการรับฟ้อง อาจจะทำให้ไปกระทบกับสำนวนคดีหลักได้
แล้วไม่สามารถฟ้องกระติกเพิ่มเติมได้อีกหากมีหลักฐานอย่างอื่นเพิ่มเติม
ขณะที่คนที่เป็นกุญสือคอยให้คำปรึกษากับคนบนเรือทนายเดชาบอกว่าทางตำรวจเนี่ยแจ้งมาว่า
ภายในหนึ่งถึงสองวันนี้จะมาพบพนักงานสอบสวนแต่ตามรายงานเห็นบอกมาแล้วใช่ไหม ลองฟังทนายเดชาหน่อยนะฮะ
โทษคุณกติกมันโทษเบานะครับนะก็คือแจ้งความเท็จจำคุกไม่เกินสองปี
แค่นั้นเองอยู่ในอำนาจศาลแขวงนะ นะครับถ้ายื่นฟ้องไปวันนี้ก็โดยทั่วไปศาลตัดสินก็รอการลงโทษ

มันรวดเร็วเกินไปต้องให้รอบครอบกว่านี้หน่อยนะครับ
เพราะอายการเนี่ยยังมีความเชื่อว่านะคดีหลักเนี่ยนะ
มันอาจจะหละหลวมหรือว่าอาจจะอะไรต่างยังไม่ครบถ้วน
การแจ้งข้อหาเนี่ยกระติกวันข้างหน้าอาจจะโดนข้อหาตัวการร่วมกับคนอื่นก็ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้รับไปโดยที่ไปดูสำนวนคดีหลัก
สำนวนหลักมันจะเสียหายจึงสั่งให้สอบเพิ่มเพราะว่าถ้าฟ้องไปเรียบร้อย
สารตัดสินปุ๊บจบเลยนะสิทธิ์ในการดำเนินคดีกับกติกต่อไปเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้เลยกระติกก็เป็นไง รอดตัวเลยอะพูดง่าย
ที่ปรึกษาทางกฎหมายของกลุ่มห้าคนบนเรือเนี่ยค่ะจะมา อ่า
เรียกว่ามาปรากฏตัวที่สพเมืองนนท์อันนี้จริงไหมคะ
เอ่อก็ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าตามที่ตำรวจเขาแจ้งมาเนี่ย
ก็วันสองวันนี้แหละครับ แต่วันนี้สพเมืองนนท์เขาปิดนะคะ
เพราะผู้การติดไอ้ผู้กำกับติดโควิด เออเขาอาจจะปิดข้างหน้าเข้าหลังก็ได้รู้จักตำรวจน้อยไปแล้วนี่จุกรู มีจุกรูส่งท้ายให้ด้วยค่ะ ทนายเดชาใช้คำว่าข้อหาแจ้งความเท็จมันก็คือให้ มีจุกรูด้วย
การเท็จนั่นแหละ พี่อุ๋ยก็ถามทนายใช่ไหม ตอนที่ทีมข่าวสัมภาษณ์พอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะงงไงเราก็ถกกันว่าตกลงให้การเท็จหรือ ใช่ ก็ คือ
แจ้งความเท็จ คือแจ้งความเท็จไม่ได้หมายความว่าแค่ว่ามีคนไปแจ้งความเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่ถ้าคุณไปแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จ ค่ะ แจ้งข้อความอัน
เป็นเท็จกับเจ้าพนักงาน ข้อความอันเป็นเท็จอะไรพวกเนี้ยเขาใช้คำว่าแจ้งความ